เคลื่อนไหวอีกคนนึงมาอยู่ในหน้าข่าวอีกแล้ว

แจ๊คเนี่ยคราวนี้เอาคลิปเสียงมาให้ฟัง

ต่อสายตรงคุยกับคุณโอเดชนะครับ

เขาเนี่ยไม่ใช่ชายปริศนาที่โทรไปขู่คนนั้น

ทุกอย่างที่พี่พูดไปเนี่ยพี่รู้ดี
ถ้าพี่ไม่รู้ดีพี่จะไม่พูดไง
ทำไมพี่ไม่ออกมาพูดบ้างอะในใน
แค่นี้แม่อยากจะมาฟ้องพี่เลยสามสิบล้านเนี่ย
พี่ยังพร้อมจะไปตบกับแม่เลยเนี่ยเกลียด แม่ของไอ้แตงโมอะ แม่ปอ อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อแม่

คุณแม่ของแตงโมเขาจะมาฟ้องพี่

ขณะที่นายราชาไฮเดอร์หรือว่าแจ๊คต่อสาย
ไปคุยกับนางแบบดังนะครับ
เด็ดเฮนเรียสแจ็คโคมินนะฮะ
คลิปเสียงความยาวคลิปแรกในสามสิบแปดวินาที
ส่วนอีกคลิปความยาวสี่สิบวินาที
เป็นการพูดไทยสลับกับภาษาอังกฤษนะฮะในคดีคุณแตงโมนี่แหละ
มีการเอ่ยถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่พูดถึงกรณีที่คุณโอเดช
ถูกคุณแม่คุณแตงโมฟ้องสามสิบล้านนะฮะที่คุณแม่คุณแตงโมอ้างว่า
โอเด็ดเนี่ยไปพูดหมินประมาทคุณแม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับราชาไฮเดอร์หรือว่าแจ็คนะฮะ
ระบุว่าตั้งใจส่งคลิปเสียงมาเพื่อยืนยันว่า
เขาไม่ใช่ผู้ชายในคลิปเสียงดังกล่าวอย่างแน่นอน
อีกทั้งสาเหตุที่ติดต่อไปหานางแบบโอเด็ดน่ะ
เนื่องจากต้องการปรับความเข้าใจแล้วเคลียร์ใจกัน
อีกทั้งยังเสนอตัวเพื่อจะเข้าไปช่วยสืบหาข้อมูลว่า
ไอ้ผู้ชายปริศนาที่ส่งข้อความเสียงไปขู่คุณโอเดชเป็นใคร
ของชายปริศนามาให้แต่สืบหายังไงก็ไม่รู้ว่าเป็นใครครับ
ไม่มีตัวตนยากที่จะตามเจอตัว
ส่วนกรณีที่คุณโอเดชไม่พอใจบางแจ๊ก
ที่แอบบันทึกเสียงขณะสนทนาเอาไว้
แจ๊กให้ข้อมูลบอกว่าเขาก็ต้องบันทึกไว้เป็นหลักฐานในการพูดคุย
หวั่นใจว่านะฮะจะโดนทัวร์ลงซ้ำอีกไงนะฮะว่ามีการพูดคุยกันจริงๆ
พอทีมข่าวถามว่าที่ผ่านมาคนในวงการบันเทิง
ทนายความคนไหนที่ออกมาเคลื่อนไหวถูกคมครูเนี่ย
แล้วบางแจ๊กอะบางแจ๊กออกมาพูดเรื่องคุณตังโม
โดนขู่บ้างไหมบางแจ๊กบอกว่าไม่เคยถูกคมคู่
และไม่มีใครกล้าขู่ด้วย
และยืนยันจะเดินหน้าเคลื่อนไหวเรื่องคุณตังโมต่อไปครับ
ดีแต่ส่วนใหญ่เขาจะสนทนาในเป็นแบบภาษาอังกฤษ
แต่ในคลิปนั้นเราก็พูดภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้าง
อยากจะติดต่อหาแอนน่าเพราะว่าเราจะอยากแค่คุยกับแอนน่า
เพราะว่าแอนนาเคยประกาศว่าเขาจะ เขาอยากได้ผ้าคนจริงเขาก็ต้องออกมาต่อหน้าเราอย่างเนี้ยมาขู่อย่างเนี้ย

แต่ว่าคือจะโทรมาจากเบอร์ปลอม

เนี่ย แล้วไม่ให้หลัก ค่ะ

ออกมาล่าสุดครับคุณโอเดชนะฮะ

บอกว่าไอ้ชายปริศนาที่มาขู่เธอเนี่ย

ไม่โอเคที่บังแจ๊กแอบบันทึกเสียงการสนทนา
เอาไว้โดยไม่ได้รับอนุญาต

ล่าสุดอย่างที่ผมบอกไป

เพิ่งจะโทรศัพท์คุยกับ
คุณแม่ของคุณแตงโมเมื่อวานนี้

จะไปสพเมืองนนท์ลองฟังหน่อยฮะ แนะนำให้

บางแจ๊กส่งให้ทีมข่าวแล้วบอกว่า

ตำรวจออกหมายจับทนายตั้ม

และเคยพูดคุยให้คำแนะนำ

ออกหมายจับให้ทนายตั้ม

อยากให้บางแจ๊กคุยกับตำรวจทีเดียวจบไปเลย

นักข่าวจะได้ไม่เหนื่อยด้วยไปตามข่าวที่เดียวที่ทางสพอะไรอย่างนี้นะคะ ครับ